ก็มาตามดูกันค่ะว่าจะจบลงยังไงนะคะ
โซเชียลเนี่ยแชร์คลิปนี้กันเยอะทีเดียวนะคะ
รถแล้วก็มีตราโล่ด้วย
ก็พอจะทราบเลยนะคะว่าเป็นของหน่วยงานไหน
คือปรากฏว่าขับไปชนรถชาวบ้านหลายรายเลยทีเดียว นะคะ
แล้วปรากฏว่าคนที่ขับรถในวันนั้นเวลานั้น
เป็นตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรีค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะเป็นคลิปที่มีการโพสต์ลงในเพจเฟซบุ๊ก
เรารักดอนเมืองก็มีแฮชแท็กเยอะแยะมากมาย
จะเห็นว่า รถตำรวจเนี่ยปาดหน้ารถคันนี้นะคะ
ไม่เปิดไฟด้วยแล้วก็ขับมาถึงแยกวัดศรีกัน
รถก็ชนท้ายรถที่จอดติดไฟแดงแล้วก็ขับหนีไป
มีคนพยายามจะวิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทันค่ะ
เนี่ยค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่รถคันนี้ก็บันทึกเอาไว้ได้เนี่ย
ขับไปแล้วค่ะนะคะชนรถอีกคันหนึ่ง
คือในคอมเมนต์ของของที่มีการโพสต์เนี่ย

ชนรถแท็กซี่ที่ถนนประชาอุทิศ นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ ครับ

มีพลเมืองดีขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามจนถึงบางบัวทอง
คือตามไปเกือบสี่สิบกิโลบอกให้ขับจอดให้คนขับจอดแต่ก็ไม่ยอมจอด
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสามทุ่มกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็มีการไปแจ้งความไว้ที่สอนอดอนเมือง
ล่าสุดวันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกรังสรรสอนสิงห

เมืองนะคะ พร้อมทั้งพันตำรวจตรีประวิทย์กินนรีแชร์ สารวัตรอำนวยการกองกำกับการ หก กองบังคับการตำรวจจราจร คือคนที่ขับรถคันนั้นนะคะนะคะวันนี้ไปเจรจากลายเกลี่ยกับคนขับรถแท็กซี่ที่โดนชนก็คือรถของพันจ่าอากาศเอกประทีปแสงรัศมีค่ะ พันตำรวจตรีประวิทย์บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยขับรถมาหาเพื่อน
ก็เลยทำให้ขับชนรถแท็กซี่คันนี้
แล้วเขาก็ตะโกนบอกว่าเดี๋ยวจะมาชดใช้
เพราะลูกไม่สบายอยู่บ้านคนเดียวขอไปก่อน
หลังจากนั้นไปเฉียวชนกับคู่กรณีอีกคันหนึ่งตรงไฟแดง
ก็ยืนยันว่าตนไม่ได้มืนเมา
แต่ว่าเป็นโรคต้อลมแล้วก็ไม่คุ้นเส้นทาง
แล้วที่รีบขับออกไปเพราะลูกไม่สบายไม่ได้หลบหนี
พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้คู่กรณีค่ะ
ผมก็เป็นตาเป็นต้อลมแพ้แสงอยู่แล้วครับ แล้วประกอบกับลูกไม่สบายลูกอยู่คนเดียวก็เลยรีบกลับ ก็ตะโกนบอกคุณลุงว่าเดี๋ยวผมกลับมานะครับเดี๋ยว
มาเคลียร์นะครับกะจะมาหาเพื่อนนั่นแหละครับ
แต่ก็ไม่ได้เจอกันเพราะว่ามันมันขับหลงก่อน แล้วก็รีบกลับบ้านก่อน Google แบบมันให้ผมมาอย่างนี้ครับผมก็งงเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยไม่ชินทางอะมันอยู่ๆเป็นวันเวย์ แล้วทางแคบๆ
ไม่ได้ดื่มครับเพราะว่าผมหลงทาง
แล้วลูกไม่สบายผมเลยรีบกลับ
ค่ะแล้วก็พันตำรวจตรีประวิทย์ก็ขอโทษ

ซึ่งเขาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุออกมาดู

แต่คนขับไม่ลงมาเหมือนตะโกนบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง

หลังจากนั้นก็ขับออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็มีการบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด

แล้วต่อไปก็ขอให้ขับรถระมัดระวังด้วยแล้วกันนะคะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

ข้อหาก็คือขับขี่รถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายและไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือค่ะ
ส่วนผลตรวจแอลกอฮอลนั้นไม่พบในร่างกายนะคะ
ก็มอบหมายให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบ
เพื่อที่จะดำเนินการทางวินัยต่อไปด้วยค่ะ